ไปเมื่อวานนี้นะฮะที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

อยู่กระทรวงตัวเองอยู่บ้านตัวเองอยู่สำนักนายกรัฐมนตรีนะ

แต่งตั้งโยกย้ายกระทรวงมหาดไทยฮือฮา
หลายตำแหน่งฮะฮือฮาหลายตำแหน่งเอา
เอาตำแหน่งฮอตสุดอันนี้ไม่โยกนะอันนี้ไม่โยก

ปึ๊กปึ๊กเรานี่นะ อะไร

เบอร์หนึ่งของกระทรวงมหาดไทยสำหรับข้าราชการ

รอบนี้สิงห์ดำผงาด

และท่านเป็นรุ่นสามสิบหกด้วยก็คือ
สุธิพงศ์จุนเจริญอธิบดีกรมพัฒน์กรมพัฒนาชุมชน
ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นประหลัดกระทรวงว่าที่

แล้วก็เป็นที่รักของน้องสื่อมวลชนมาก

ตามลำดับชั้นไม่พ้นท่านหรอกเพราะว่าท่านเป็นผู้ว่าราชการที่อายุน้อยที่สุด
ตอน สี่สิบหก ปีขึ้นเป็นผู้ว่านครนายกฉะนั้น
ความก้าวหน้าเนี่ยมันมอง มาเบอร์หนึ่งหนึ่งเบอร์ต้นอยู่แล้ว
แล้วในระดับเดียวกันท่านก็เป็นอาวุโสสุดอยู่แล้ว
อันนี้ว่าที่ประหลัดกระทรวงมหาดไทยนี่คือฮาตำแหน่งแรกฮะ
อีกตำแหน่งหนึ่งท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ชื่นโกสุมจำได้
ปั่นจักรยานไปทำงานโอ้โหภาพติดตา
แล้วเราอยากได้คนแบบนี้มาทำงานให้จังหวัดเรา

อยากให้คนแบบนี้มาทำงานให้จังหวัดเราเหลือเกิน

ท่านชัยวัดชื่นโกสุมนะครับเลื่อนจากประหลัด
เอาเข้าไปผู้ว่าปทุมธานีขยับขึ้นเป็นรอง ปลัดกระทรวง มหาดไทย ใช่รองปลัดค่ะ
คือจริงแล้วละนาดมันเหมือนซีเดียวกัน
ผู้ว่ารองประหลัดอธิบดี

คือฮาตำแหน่งสองอีกตำแหน่งหนึ่งผู้ว่าหมูป่า
ผู้ว่าหมูป่าก็คือท่านนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าจังหวัดลำปางก็ขยับมาจังหวัดใหญ่ขึ้น
ก็คือจังหวัดที่ท่านผู้ว่าชัยวัดโยกไป

ผู้ว่าบอกว่าก็ทำงานเหมือนเดิมตั้งใจทำงาน
ว่าอยู่จังหวัดไหนก็ต้องตั้งใจทำงานเหมือนเดิม

แล้วคราวนี้ขยับมาจังหวัดที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมอีก

จังหวัดนี้มาเนี่ยไม่มีคำว่าสบายแน่นอน

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดติดกรุงเทพ

มหาไทยเนี่ยหนักเลยนะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นชนบุรีขอนแก่นสุราธานีพัทธลุง

ชนบุรีเนี่ยรักมากเลยนะ

เกษียณอีกทีทีแค่เสียปี หน้าปีหกห้าเลย นะฮะนี่คือความเคลื่อนไหวภายใต้ของกระทรวงมหาดไทยนะฮะ ใช่ค่ะ